ติดโควิดฮะครูไพบูลย์แสงเดือนแล้วติดทั้งภรรยาทั้งลูกชายทั้งแม่ยายติดหมดบ้านเลยตอนนี้เข้าโรงพยาบาลแล้ว ค่ะ
ไปดูครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะฮะคือครูภัยบูลแสงเดือนครับ
ล่าสุดท่านออกมาแจ้งข่าวบอกว่า ท่านแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกชายแล้วก็แม่ยายติดโควิด สิบเก้า ยกครัวเลยฮะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอย่างที่ผมนำเรียนไปคือ ครูภัยบูลเขาออกมาขอโทษทุกคนนะครับ
วันนี้ผมต้องกราบขอโทษทุกท่านจากใจจริงที่ประมาททำให้เกิดความผิดพลาด
หลังจากที่เราทั้งครอบครัวและคนรอบข้างที่ใกล้ชิดเข้าตรวจรอบสองอย่างละเอียดและทราบผลชัดเจน
ว่าผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวก ผมและครอบครัวประกอบด้วยผมภรรยาก็คือน้องกระต่ายหรือว่าคุณกระต่ายพรรณนิภานั่นแหละฮะ
ลูกชายคือน้องเพลินเพลงพินแล้วก็แม่ยายคือนางนิกรบุตรดีรวมสี่คนด้วยกัน
ย้ำว่าเราสี่คนในครอบครัวและตอนนี้เราทั้งสี่คนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลยเข้าไปดูแลไปตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียด
แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนไทม์ไลน์การเดินทางผมเนี่ยอยู่แค่ในจังหวัดเลยแหละไม่ได้เดินทางไกล
ช่วงนี้อยู่แต่บ้านกับร้านอาหารไทม์ไลน์ทั้งหมดผมแจ้งหมดแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขทางจังหวัดโรงพยาบาลหน่วยงานต่าง
ผมแจ้งหมดแล้วแฟนเพลงหลายคนพอทราบข่าวแบบนี้ก็มาส่งกำลังใจ
แล้วก็อวยพรนะคะให้ทั้งหมดเนี่ยหายป่วยโดยเร็วครับ
นี่เพิ่งได้ฉายาบันเทิงมาเลยอะจวด จาดเลยนะจวด จาดฟาดไม่ยั้งอะไรเนี่ยนะ ฮะ ขยับ ใช่ค่ะ ใช่ อ่า อ่า